สมุทรปราการครับบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ ใกล้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ฮะ อ่า
ก็จะได้ยินเสียงเด็กเด็กร้องบ่อย ธรรมดา
แต่ครั้งนี้แว
ทำไมเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเลยใกล้มากอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

มีคนเอาน้องมาทิ้งอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับตำรวจสพคลองด่าน
ไปตรวจสอบเลยอยู่ข้างบ้านเลขที่ห้า
หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลคลองด่านที่สมุทรปราการ
เป็นพงหญ้าข้างทางนะจุดที่พบน้องเนี่ย
เป็นทารกเพศชายแรกเกิดเลยครับ

อยู่ในรังกระดาษสีน้ำตาลครับเปื่อยยุ่ยด้วย
ก่อนหน้านี้มันมีฝนตกลงมาไง

เด็กก็ส่งเสียงร้องดังเลยนะ
มีมดมีแมลงไต่ตามตัวตามใบหน้าครับ
มีข้อความเขียนไว้ด้วยที่หลังกระดาษว่า
ช่วยนำน้องไปเลี้ยงแทนหนูทีนะคะ
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แบบร้องไห้อะ เออ ค่ะ
เป็นตัวทีอย่างนี้นะเหมือนน้ำตาไหล

นี่ถ้าสมมุติเกิดว่าดอมบอกสายสดือยังไม่หลุด

ก็คาดว่าน่าจะเป็นลายมือของคุณแม่หรือเปล่า

ไปถามเจ้าของบ้าน ที่มาพบเนี่ยพี่บัวคำครับ ครับ

ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเด็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กฝั่งตรงข้ามบ้านพี่เนี่ย
แต่เสียงร้องมันใกล้บ้านพี่มากเลย
ก็เลยเดินมาดูมาพบทารกอยู่ในรังกระดาษ

พี่ก็เลยโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ส่วนเพื่อนบ้านครับอย่างคุณเสน่ห์อายุหกสิบสองปี
เล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปพบเนี่ย

เสน่ห์บอกเด็กก็ยังดูแข็งแรงดีนะ

แต่อาการเด็กดูอ่อนเพลียแล้ว
สายสดือเนี่ยยาวประมาณคืบหนึ่งยังติดคาอยู่เลย

ตามตัวเด็กมีทั้งมดทั้งแมลงไต่บ้างดีนะไม่โดนกัดเข้าไป
นอนอยู่ในกล่อง แล้วก็มีผ้าเสื้อ ที่ที่เจอ
ไปเลยนอนนอนอยู่ในกล่อง นอนอยู่ในกล่อง
สีเหลืองคุมสีดำอยู่ข้างล่าง แล้วหันหัวมาเนี่ย

อย่างท่านกำนันยุทธศักดิ์กลมกล่อมก็ฝากให้
ฝากกระจายข่าวนะ คนที่เป็นแม่
หรือใครก็ตามที่นำทารกเพศชายคนนี้
มาทิ้งไว้ตรงนี้ตรงพงหญ้าเนี่ย
แล้วรู้สึกสำนึกขึ้นมาอยากจะติดต่อ
ติดต่อมาได้นะเบอร์ส่วนตัวของท่านกำนันยุทธศักดิ์เลยก็คือ
นี่ฮะบนหน้าจอนี้นะ
หากไม่มีเจตนานำมาทิ้งหรือมีเหตุผลจำเป็นอื่นใดเนี่ย
บอกสิบอกกันกำนันยินดีช่วยเหลือเต็มที่
เรื่องต้นครับตำรวจคาดว่าคนที่นำมาทิ้งน่าจะเป็นคนไทยแหละ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดและตรวจสอบ
ผู้หญิงที่มาคลอดในโรงพยาบาลใกล้เคียงแถวนั้นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
เพื่อจะหาตัวตามตัวคุณแม่หรือใครก็ตามที่นำเด็กมาทิ้ง